ว่ากันถึงเรื่องของนักดื่ม
เคยเมาหลุดภาพตัดไหมครับ

คนเมาเนี่ยเวลาเมาแล้วมันมีหลายแบบ
บางคนเมาแล้วสนุกสนาน เมาแล้วอารมณ์ดี

ส่วนอันนี้เมาแล้วรักหมาครับ
กินหมูกระทะแล้วคงจะดื่มหนักไปหน่อย

เอาตัวเดียวแล้วแหละ หนึ่งสองสาม

เอา ดูสภาพมันเมานะ มึง

อันนี้คืออะไร ฮะ ฮะ

ยังถามภรรยาว่ามาจากไหนอะ
นี่ไงเมาแล้วรักหมา
หลายคนบอกว่าหมามันคงงงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมัน

คือเพื่อนแกล้งถ่ายคลิปครับถ่ายไปไม่ห้ามด้วย
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊คของหนุ่มเมาคนอุ้มหมา
นั่นแหละระบุข้อความเอาไว้ว่า

มีบ้างไหมผมผมแปลงคำให้นะ ปลร้านหมูกระทะหน้าหมู่บ้าน
ความเพื่อนคือถ่ายคลิปก่อนแทนที่จะห้ามเขานะฮะ
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ก็คือนายยุทธภูมิแก้วเข้มหรือคุณบูม
คุณบูมเล่าบอกว่าวันที่ไปนั่งกินหมูกระทะเนี่ยเป็นคืนวันออกพรรษาครับ
กะว่าจะนั่งกินจนร้านปิดเลยแล้วฝนมันตกหนักด้วยคืนนั้น
นั่งกินหมูกระทะแล้วก็ดื่มไปด้วยก็เห็นเจ้าสุนัขตัวเนี้ย
นั่งเฝ้าอยู่ไม่ยอมไปไหนคือมันจะรอกินของอะนะครับ
สงสารมันเดี๋ยวจะไม่มีที่หลบฝนจึงตัดสินใจอุ้มขึ้นรถเอากลับบ้านซะเลย
แต่หลังจากนั้นภาพตัดจำอะไรไม่ได้ครับเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยอีกครั้งเพื่อนที่ขับรถให้เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ย
หมาขึ้นไปบนบ้านเลยนะชั้นสองนอนห่มผ้าให้มันด้วยกอดมันยันเช้าเลย
พอตื่นขึ้นมาตกใจอ้าวหมาใครเนี่ยหมามาได้ยังไง
พอเริ่มได้สติกลับมานะครับก็พาหมาไปส่งที่ร้านหมูกระทะ
ซื้ออาหารเม็ดซื้อไก่ปิ้งตับปิ้งแทนคำขอบคุณและขอโทษนะฮะ
แล้วก็ฝากให้ช่วยดูแล คน ที่ร้านอาหารดูแลมันด้วย
ซึ่งจากการสอบถามคนที่ร้านหมูกระทะบอกว่า หมาที่คุณบูมเนี่ยนะฮะ
อุ้มกลับไปนอนด้วยมันเป็นหมาจรจัดนะ ไม่มีเจ้าของ ค่ะ
คือร้านหมูกระทะมันก็ชอบมานั่งแหละมานั่งรอคนที่ย่างหมูนะฮะ
ปิ้งนู่นปิ้งนี่จะแบ่งอาหารให้มันไง อะ เอามันก็หอมไง
แต่มันไม่เคยกัดใครนะครับเขาบอกแบบนี้เป็นหมาน่ารัก
มานั่งเฝ้าแบบเงียบนะฮะไม่รบกวนลูกค้า
และล่าสุดครับคุณผู้ชม ตอนแรกเอากลับไปอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหม
อ่าล่าสุดคุณบูมกลับมารับหมาตัวนี้
ไปอุปการะเลี้ยงดูอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ไม่ใช่หมาจรจัดอีกแล้วนะฮะ เออรักแรกพบ เออ เออ
ก็กลายเป็นมิตรกันไปเลยดูสิฮะเออ
แต่เพื่อนคนถ่ายคลิปก็ไม่ห้ามเนอะให้เขาอุ้มไปเนอะ
ยังดีหน่อยเมาแล้วรักหมานะไม่ไปทำร้ายร่างกายมันนะ